เรื่องนี้ผมหยิบแกมหยิกแกมหยอก
รักหลอกจึงหยิบมาบอกกันต่อ

คือคนที่มีความกลัว
กลัวต่อเข็มฉีดยาบางคนบอกเข็มเล็กนิดเดียว

เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูคนคนนี้
โอ้โหตัวบึกบึนมากตัวใหญ่มาก

แต่กลัวเข็มฉีดยาซะงั้น
ให้คุณผู้ชมไปดูว่าเป็นใครนะฮะ

เห็นมาปุ๊บก็มือเลย พี่ไทย คนที่
คนที่ไม่กลัวเข็มผมคิดว่าเขาสบาย
ไอ้คนที่มันกลัวเข็มนี้โอ้โหมันลำบากมาก

ใช่ไหม แต่เนี้ยดูดิมาดูรอบๆถ่ายรอบ ครับ
กำลังใจเพียบขนาดนี้ ฮะ
จับมือแน่นเลยนะคะ โอ้โห
พี่ไทยใช่ไหมคะพี่ไทยหรือพี่ท็อปคะ คุณไทยฮะ

ดูง่ายหน่อยคุณไทยจะไม่ค่อยมีหนวดมีเครา

ถ้าเป็นพี่บิน จะมีหนวดมีเคราเยอะ เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คุณไทยนะฮะเห็นตัวใหญ่แบบนี้
แต่จริงกลัวเข็มฉีดยาเข็มเล็กนิดเดียวนะฮะ
ทำให้มีคนต้องมาคอยปลอบใจอยู่ล้อมรอบเยอะเลย
แล้วพี่ท้ายนะอิดออดอยู่นานคุณ
บอกหมอแบบนี้ถ้าผมพร้อมแล้วนะ
ผมจะตะโกนดังบอกผมพร้อม

แต่ถ้าเมื่อไหร่ผมยังไม่พูดนะ

ไม่งั้นผมสะบัดแขนผมโดดแน่

สุดท้ายฉีดจนได้

แล้วก็ปักเข็มลงแขนซ้ายของพี่ไทย
เขาหน่อยนะฮะ เข็มเล็กมากครับ
ไม่รู้สึกเลย จริง

พร้อมพร้อม พร้อมนะครับขณะนี้ไทย

พร้อมแล้วโอเคนะพี่ ไม่เจ็บเลยเห็นไหม
เป็นยังไง ไม่รู้สึกเลยพี่ไทย พี่ไทยไม่รู้สึกแป๊บเดียวเองเก่งมากเลย ออกออก ออกแล้วนะครับ ออกออกออกออกออก

พี่ไทย
สู้นะโอ้พี่ไทยสุดยอดเลยนะคะ
จะเข้าไปโอนะโอ้ตอนที่เข็มมันแทรก
เข้าไปเนี่ยพี่ไทยก็แบบโหเบือนหน้าหนีเลยแล้ว

มือพี่ไทยเขาเย็นไหมคงเย็นเจี๊ย

บอกเนี่ยตอนฉีดเสร็จบอกว่าโอ๊ยไม่
จ็บเลยผมแค่รู้สึกว่ามันมีอะไร

นี่ นี่ค่ะ และทีนี้บอกไม่กลัวแล้ว
เชิญทุกคนมาฉีดได้เลยที่ไทยเนี่ย

ไหมคุณ คือกลัวฮะกลัวจะเอาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยไปแพร่สู่แม่
กับลูกๆถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนทีนี้ผมไปดู
ข้อมูลนะคุณว่าทำไมพี่ไทยถึงกลัวเข็มฉีดยา
คือสองพี่น้องฝาแฝดเนี่ยทั้งพี่บินพี่ไทยเนี่ยเคยเป็นคน
กลัวเข็มฉีดยา พี่บินนะตอนเด็กไปหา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
กลัวเข็ม ดังนั้นผมว่าพี่ไทยเนี่ยก็จะกลัวเข็มฉีดยาตามพี่บินเขา เออเลยเป็นสองพี่น้องกลัวเข็ม ฉีดยา อืม อ๋อ ค่ะอ่าแต่ดิฉันว่าดิฉันว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดความกลัวไม่ใช่ความผิด แต่ดิฉันมองว่านี่คือความกล้าหาญนะ นี่คือความกล้าหาญไม่ใช่ความกลัว เพราะว่าเขาฉีดยาเพราะว่าเพื่อที่จะปกป้องตนเองและปกป้องคนที่ ใช่ฮะ เออจริง ครับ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
แต่พอฉีดยานะท่านก็มีแอบกลัวนิดหนึ่งนะครับ
ส่วนคนที่ฉีดยาให้เหงื่อตกแทนผู้ว่า
เพราะกลัวท่านผู้ว่าจะเจ็บนะฮะ
แล้วก็หลังท่านผู้ว่าได้ฉีดยาแล้วนะครับ
ก็นั่งสังเกตการสามสิบนาทีร่างกายเป็นปกติดีทุกอย่าง

หลังจากนั้นผู้ว่าเดินออกมาพบประชาชน
ก็ไปตบไหล่ประชาชนตบบ่าประชาชนบอกว่า

คือรู้ทั้งรู้ว่ากลัวรู้ทั้งรู้ว่าฉีดยาแล้วภาพอย่างนี้
จะต้องออกมาแต่ท่านเป็นผู้นำไง

นี่ก็คือความกล้าในอีกรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ
เพราะท่านเองก็ต้องฉีดให้ประชาชนเห็น

ตอนที่มีการลงทะเบียนให้ประชาชนฉีดวัคซีนลำปางเอง
ก็ได้รับการลนลงจนมีคนลงทะเบียนมากเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ท่านทำนะคะ
นี่ก็คือความกล้าหารที่มาฉีดวัคซีนนะ
เพื่อที่จะสู้กับสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าเข็มฉีดยาก็คือโควิดนั่นเอง